ในตอนนี้ครับเริ่มมีสื่อมวลชนมาปักหลักรอที่จะติดตามรายงานข่าว
ขณะที่มีรายงานว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักจะเตรียมเข้ามาแถลงข่าว
คำถามถึงประเด็นต่างในช่วงบ่ายวันนี้เช่นกันครับ
ภายในห้องแถลงข่าวของพรรคอนาคตใหม่ที่จัดเตรียมไว้เป็นห้องวอรูมมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเริ่มมาปักหลักเตรียมรายงานความคืบหน้าเก็บภาพบรรยากาศและรายงานข่าวอัปเดตผลคะแนนการเลือกตั้งแบบนาทีต่อนาทีครับรวมทั้งรอที่จะแถลงข่าวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคที่จะแถลงตอบคำถามและข้อสงสัยถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ

ทางเข้ามาที่อาคารไทยสมิตแห่งนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่อาคารไทยสมิตพรรคอนาคตใหม่ครับ
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารไทยซัมมิตครับ